แมพการเมืองกับรถแมพของฝ่ายที่ต้องการให้เกิดการเลือกตั้งกันหน่อย
ใช่ค่ะหลายคนก็มองว่าสรุปแล้วเราจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวออกมาจากคนหลายกลุ่มเหมือนกัน
ว่าอยากจะให้มีการเลือกตั้งภายในปีนี้
ซึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ความเชื่อมโยงของคุมสามกลุ่มด้วยกันแบ่งแบบนี้
ตั้งแต่สองอดีตนายกรัฐมนตรีตระกูลชินวัฒน์
ไปจนถึงกลุ่มแกนนำมวลชนต่าง

โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงกำลังทำหน้าที่อยู่นะคะ
ตอนนี้นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวออกมา

เมื่อวานนี้จานิวนำกลุ่มนักศึกษาและประชาชน
ไปชุมนุมที่บริเวณอนุสวรีเท้าสุระนารีนครราชศรีมา
เรียกร้องให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบ
มาสังเกตการณ์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนค่ะ

ยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลจัดการเลือกตั้ง

แม้รัฐบาลจะมีการอ้างว่ารถแมพของการเลือกตั้ง

แต่ว่าก็ไม่มั่นใจว่าจะมีการเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่า
โดยการเคลื่อนไหวยินดีที่จะต้อนรับคนทุกสีเสื้อ

จะต้องออกจากอำนาจและให้ประชาชน
เป็นผู้กำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ
ส่วนทางฝั่งของ ทหารก็มีการไปพูดคุย
เกี่ยวกับประชาชนสอบถามเรื่องของความคิดเห็น

ซึ่งก็พบว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจ
ถึงความจำเป็นในเลื่อนการเลือกตั้ง
และเข้าใจว่าคอสชไม่ได้มีเจตนา
ในการสืบทอดอำนาจแล้วก็การยื้อเลือกตั้งออกไป
ส่วนการเคลื่อนไหวทางการเมืองในพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้
เจ้าหน้าที่ก็ติดตามความเคลื่อนไหวเป็นระยะ
แต่ว่าไม่ได้เพ่งเล็งอะไรเป็นพิเศษนะคะ
มีรายงานบอกว่าพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงสัปดาห์หน้า

สั่งให้ตรวจสอบความเชื่อมโยงคนสามกลุ่มด้วยกัน
ก็คือสองอดีตนายกรัฐมนตรีตระกูลชินวัตร
กลุ่มอดีตสสพักเพื่อไทย

ก็คือการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง

เพราะว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งโดยนายบรังสิมันโรมเนี่ย
ช่วงวันหยุดเขาออกมาเผยถึงโรดแมพแล้วนะ
ก็เริ่มการชุมนุมแต่เมื่อวานเนี่ย
ตามจุดที่นายศิรวิทย์หรือว่าจานิวไปเริ่มต้น
หลังจากนั้นทุกวันเสาร์
แล้วก็จะไปมีการชุมนุมใหญ่กันเดือนพฤษภาคม